ร้องได้ให้ล้าน

คุณเต้ร้องได้

เพลงที่ห้านะครับ มูลค่า

เองนะครับ คุณเต้
ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

มากันละ
ร้องได้ให้ล้าน พอทางนี้เขาวางมื

มือแล้ว เดี๋ยวนะ

ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ เป็นคู่

เพลงเก่งของ

เองนะครับ ก็ครูสลา

คุณเต้นะครับผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ดีจริงนะครับ
เพราะว่าวันนี้เวลารายการของเราหมดลง
มีโอกาสให้คุณเต้ได้พักครึ่งหนึ่งพอดี อะไรนะ

ก็หมายความว่าอยู่ต่อถึงเทปหน้า เฮ้ยพวกเรา อยู่ต่อครับ
ได้อีกเครื่องนึงได้อีกเครื่อง ได้อีกเครื่อง
ตายแล้วไม่คิดเลยว่าชีวิตเกิดมาแล้วมันจะดีขนาดนี้ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับวันนี้ที่
ก็ได้คะแนนสะสมไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมเองนะคะถ้าอยากมีเงินล้านอยากคว้าเงินล้านกับรายการของเราค่ะ
ภาษาไทยนะคะก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะคะ
หรือว่าอยากจะไปสนุกกับมุกหลุดมุกขำภาพหลุดที่ยังไม่ได้ออกอากาศนะคะ
ครับกลับมาติดตามร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ

สุดยอดจริง อะไรอะไร
เอาไปค่ะนี่หัวใจของดิฉันมอบให้กับคุณ

คุณเต้ จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ขวบพี่เป๊กตอนนั้นยังวิ่งแก้ผ้าเล่นน้ำฝนอยู่เลยลูก

มี มี มีเช้าตะเชียนมี

こんなこといいなできた。
ระอีอีนะครูภาษาไทยขยายเขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ

ได้